ลงใต้ไปนครศรีธรรมราช

ฝ่ายหนึ่งโทรไปหาสามีบอกมาเคลียร์ให้หน่อย
สามีมาถึงเคลียร์จริง

ชักปืนยิงฝ่ายตรงข้ามสามนัดเลย

ได้รับบาดเจ็บไปสองคนคุณผู้ชมเรื่องไม่ยอม
อมกันนะฮะไม่ยอมหลบกันรถที่เกิดเหตุอยู่ถนนหน้างานศพในหมู่บ้านเขาคาตะบนเสาเผาอำเภอสิชนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ

คิดโปร่งอายุสามสิบสองปี

ขนาดเก้ามิลลิเมตรเข้าหัวเลยนะหนึ่งนัด

อีกหนึ่งนัดได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ

กู้ภัยนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลศรีชน

นี่ขนาดเข้าหัวพ้นขีดอันตรายแล้วดีใจด้วยครับ
เหตุเกิดเมื่อวานนี้ฮะเมื่อคืนวานนี้
มีรอยเลือดกองอยู่ที่พื้นข้างรถยนต์แล้วก็พบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ตกอยู่สามปลอกหัวกระสุนเก้ามิลลิเมตรตกอยู่หนึ่งนัดเก็บไว้เป็นหลักฐานสิครับ
ผู้ก่อเหตุคือนายสุธิชัยจันสิงห์หรือว่าเบิ้มเบิ้มอายุสามสิบหกปี
เป็นผู้จัดการร้านอาหารเพื่อชีวิตแห่งหนึ่งในอำเภอศรีชนนี่แหละ
นครศรีธรรมราชหนีไป คืนวันเดียวกันเบิ้มเนี่ยไปมอบตัวเลยฮะ
นี่ครับไปมอบตัวพิมพ์ลายนิ้วมือเลยที่นะครับตำรวจสภ.สิชล
แล้วก็ปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรที่ใช้ก่อเหตุด้วยสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
ยอมรับว่าใช้ปืนยิงชาตรีกับพี่สาวเขาจริงๆสอบสวนทราบว่าคนเจ็บทั้งสองคน
ขับรถกระบะมางานศพคุณผู้ชมในซอยนั้นเนี่ยพอถึงหน้าบ้านงานใช่ไหม
ถนนมันแคบแล้วคุณผู้ชมนึกดูสองฝั่งก็มีรถจอดนะครับ
ล้ำเข้ามาในช่องจราจรคราวนี้รถจะสวนกันลำบากครับ
คือภรรยาของในเบิ้มก็ขับรถฟอร์จูเนอร์สวนทางมา
ทำให้รถทั้งสองคันเนี่ยสวนกันไม่ได้นายชาตรีคนเจ็บก็หยุดรถ
จากนั้นทั้งสองฝ่ายมีปากเสียงกันนะฮะเนื่องจากต้องการให้ฝั่งภรรยาของนายเบิ้ม
ถอยไปก่อนได้ไหมถอยไปก่อนได้ไหม
ภรรยาจึงโทรหาในเบิ้มฮะที่นั่งอยู่ในงานศพ
ตำรวจแจ้งข้อหาในเบิ้มนะครับพยายามฆ่าผู้อื่น
มีปืนเครื่องกระสุนโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ